ต่อกันที่สาวเอ็มบุษราคำลูกสาวคนสวยของคุณหม่ำจกมกกันบ้างดีกว่า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากรูปภาพรูปหนึ่งที่เธอโพสต์ลงในอินสตาแกรม
แล้วเธอก็ทาลิปสีสวยเผยใบหน้าสวยขาว
แต่ว่ามันเจอนักเรียนนักเรียนคีย์บอร์ดคนนึงค่ะ
เข้าไปโพสต์ใต้ภาพว่าลาวคำสั้นง่าย
แต่งานนี้สาวเอ็มไม่รอช้าจัดไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยล่ะค่ะ
ต้องยกให้เป็นตัวแม่ประจำวงการบันเทิงอีกคนนึงแล้วล่ะค่ะ
สำหรับเอ็มบุษราคำลูกสาวคนสวยของตลกชื่อดังหม่ำจกมก
ที่ล่าสุดขอตอบกลับเกลียนคีย์บอร์ดที่มาคอมเมนต์ป่วนในพื้นที่อินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ
เรื่องมีอยู่ว่าสาวเอ็มเธอโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นที่พูดสีลิปสติกซึ่งเป็นแบรนด์ของเธอ
เหล่าฟอลลอเวอร์ก็พากันเข้ามาชื่นชมในความสวย แต่แล้วก็มีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ว่าลาว
งานนี้สาวเลือดอีสานขนานแท้มีหรือจะยอม รัวภาษาอีสานใส่มือป่วนไอจี
แบบจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยความภาคภูมิใจพร้อมแจงสาเหตุที่ปรี๊ดว่า
ลาวไม่ใช่คำด่า แต่เป็นจุดชี้ว่าคุณใจแคบเรื่องอารยธรรมและทัศนคติที่ตัวคุณมีต่อเพื่อนบ้าน
ใครก็เถียงไม่ได้เพราะเรื่องจริง หนึ่งร้อย
มีอันจะกินแล้วก็อีกมากมายที่ต้องขอละไว้เพราะออกอากาศไม่ได้จริงๆ
ให้คุณผู้ชมเข้าไปอ่านจากไอจีสาวเอ็มเองละกันค่ะ